ข่าวนี้กันหน่อยค่ะเรื่องผู้หญิงเกี่ยวกับการดูดวง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอไปหาพระรูปหนึ่งที่นนทบุรี

แต่ไปมาท่านก็พูดบอกว่าเนี่ยนะโอ๊ยดวงไม่ดี
ต้องมีการทำพิธีแก้คุณสัยต่าง ยังไง
แล้วมีการจะขอดูไฝในที่ลับของเธอ

วีดีโอคอลให้เธอเนี่ยถอดเสื้อในให้ดูถอดชั้นในให้ดู
แต่ทีนี้พอเรื่องนี้มันมาถึงตอนที่เธอเนี่ยบุกมาหาเธอเนี่ยมาหาพระรูปนี้
แล้วมีการตั้งกล้องวงจรปิดไว้เห็นพฤติกรรมของพระรูปนี้แบบชัดเลย
และที่สำคัญหมอปลาอยู่ด้านนอกด้วยหมอปลาเนี่ยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยบุกเข้าไปเลย
อยากให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้เลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนที่ตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยแอบถ่ายพฤติกรรมของพระรูปนี้
ซึ่งนางสาวเอนามสมมุติเนี่ยนะคะบอกว่าพระรูปนี้นัดเธอมา
ให้มาทำพิธีอะไรอาบน้ำมนต์ค่ะเธอก็เลยมีการนัดให้มาที่กระท่อม
อยู่ที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะ
ก็เป็นที่ของญาตินี่แหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตั้งกล้องวงจรปิด
ถ่ายพฤติกรรมของพระรูปนี้เอาไว้ไงคะ แล้วตอนที่หมอปลากับทีมงานเนี่ยนะ
ดักรออยู่ด้านนอกรู้สัญญาณแล้วไงเห็นพฤติกรรมของพระแบบชัดเลยอะ
หมอปลาก็เลยบุกเข้าไปพอบุกเข้าไปเจอในสภาพที่ว่านางสาวเอเนี่ยนะ
เสื้อผ้าหลุดลุ่ยอยู่กับพระรูปดังกล่าวค่ะโอ้พอเห็นแบบนี้
หมอปลาก็เลยรีบแจ้งตำรวจที่สพสามพลานเจ้าคณะอำเภอสามพลาน
ให้มาตรวจสอบแล้วตอนนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมพระคนนี้พระรูปนี้
พระนัทพลอยู่สวัสดิ์อายุหกสิบปีเนี่ยเป็นพระลูกวัดวัดใหม่พดุงเขตเนี่ยนะ
เถียงกับหมอปลาอยู่เลยยังบอกว่าอัตมาไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคืออัตมาไม่แข็งแล้วคือไม่มีความรู้สึกทางเพศแล้ว
แต่หมอปลาบอกเอาเมื่อกี้ล้วงอะไรเนี่ยล้วงเข้าไปนิ้วจิ้มเข้าไปอะไรไง
เออฟังไหม ครับ ฟังค่ะ ช็อตที่แบบมีการด่าทอกันดุเดือดเลยตอนนี้ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร นี่ล้วงเขาเหรอครับพระอาจารย์ ไม่ขอให้ดึงออก ไม่ไม่
ไม่จริงนะไม่จริง ไม่ผมต้องถามว่า
ผมก็เปียกเสื้อเขาไง

เขาทำอะไรนะหนู เขาไม่ทำ เขาถอดเสื้อในกางเกงในหนูแล้วเขาก็จับนมหนูอะค่ะ แล้วเขาก็ ไม่

เพราะว่าผู้เสียหายเองคือนางสาวเอ
โอ้โหก็ล่อพระรูปนี้มาทำพิธีอาบน้ำมนต์ที่กระท่อมนะ
แล้วก็นางสาวเอก็ติดกล้องว งจรปิดไว้เลย Mo Motia.
ก็ได้เห็นภาพจากวงจรปิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ

ย้อนดูอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็เห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนเลย
นี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนล่อซื้อล่อจับพระนะ
แล้วก็เห็นจังหวะหนึ่งนะที่พระเนี่ย
พยายามจะถอดกางเกงในของผู้หญิงออก
แล้วก็กดหัวให้นอนนี่จังหวะนี้จังหวะนี้

แล้วทีนี้หมอปลารู้หมอปลาก็บุกเข้ามาเลย
ใช่ค่ะแล้วมันมีจังหวะที่พระนัทพลเนี่ยนะบอกด้วยนะว่า
เป็นนักมวยเก่าจะท้าต่อยกับหมอปลาคุณผู้ชม
มาหาว่าหมอปลาจัดฉากใส่ร้ายตัวเอง
แล้วถ้าเกิดว่าหมอปลาโดนน็อกเนี่ยนะเดี๋ยวจะยอมติดคุก

จังหวะที่พระท้าต่อยนี่นักข่าวต้องห้ามนะ
นี่เข้าไปล็อกตัวแบบนี้ขอดูตรงนี้หน่อยค่ะ
เอาเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ลงมาลงมาเลย
ตัวตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกบันไดเดี๋ยวตกบันได ทำหมอปลาไม่ไม่หลับ
นะกูยอมติดคุกเลย ยอมติดคุก
ปลาไม่หลับ ถ้าหมอปลาไม่หลับยอมติดคุก อาวุธเด็ดของเราอะไรครับ อาวุธเด็ดหมัดหนักใช่ไหมครับหนักก็จะยกขึ้นไหม โอ้โหนี่แหละฮะหมอปลาก็ยืนท้าอยู่ข้างล่างเนี่ย
เอามาตัวต่อตัวสิอะไรอย่างนี้นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วนักข่าวนะคุยกับฝั่งผู้เสียหาย

รู้จักกับพระนัทพลมาได้สักสี่เดือนแล้ว
มีคนมาบอกเธอไงว่าเนี่ยลองไปดูดวงกับพระนัทพลสิ
ดูดวงแม่นนะแม่ผู้หญิงกับการดูดวง
ก็เลยตัดสินใจเลยเดินทางไปดูดวงกับพระนัทพลค่ะ
แล้วพระเนี่ยก็ทักเลยนี่ผัวเธอน่ะมีเมียน้อย
เดี๋ยวกูจะช่วยนะเนี่ยเพราะอะไร
มึงเนี่ยเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ต้องมาอาบน้ำมนต์บ่อยนะ
ถอดผ้าให้ดูด้วยทีนี้ค่ะทางคุณเอก็คิดว่าไม่ใช่ละแบบนี้
มาร้องเรียนหมอปลามาร้องเรียนทีมงาน
ให้มาจัดการกับพระแบบนี้หน่อยแล้วก็เลยเนี่ยตกลงมีการวาง
แผนการกลายมาเป็นติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ในการดำเนินคดีเพราะเอาจริงนะที่ผ่านมาเนี่ยที่
พระนัทพลเคยวีดีโอคอลกับเธอเนี่ยตัวคุณเอก็เคยอัดคลิป
เอาไว้เหมือนกันว่าพระเนี่ยให้ถอดกางเกงในถอดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเธอบอกว่าที่เธอต้องทำแบบนี้เพื่อไม่ให้พระนัทพลเนี่ยไปทำกับคนอื่นอีกนะคะ วีดีโอคอลมาหาหนูทั้งวันนะคะคุยแต่เรื่อง มึงมีเอ่อไฟที่
ที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไฝที่ใต้นมให้ไปจัดการจัดการเสร็จหรือยังเปิดให้ดูหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ เขาพูดเองค่ะว่าว่าของ เราบอกเขาว่ามีหรือเขารู้อยู่แล้ว
เราอะมีแต่ไม่มีแต่ก็มีค่ะมันมีทุกคนนะคะมันมีผู้หญิงผู้ชายมี
ทุกคน เข็ดไหมกับการดูดวงกับการที่ เข็ดเลยค่ะ เข็ดมากๆเลยค่ะ รู้เลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่พระแน่ ๆ เลยค่ะ ที่จะดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องอยู่ในศิลป์ในธรรมถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่พระค่ะ คือว่าหากินอยู่ในค่าผ้าเหลืองอะค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็หลังจากนั้นเนี่ยนะหมอปลาก็ไปที่วัดใหม่พดุงเขตที่พระณัฐพลเนี่ยจำวัดอยู่
ไปหารูปถ่ายหารูปถ่ายของนางเสาเอแล้วก็สามี
เธอก็ให้พระนัทพลมีการเอาไปทำพิธี
นี่ฮะคือหมอปลาไปค้นหาหลักฐานเองนะแต่หมอปลาไม่ได้ไปเองนะไปกับตำรวจด้วย
เออแต่ทีนี้ที่ช็อกนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมพอไปถึงในกุฏิเนี่ยปรากฏว่ามีรูปของนางเสาเอแล้วก็สามีจริง
แล้วก็มีรูปถ่ายของผู้ชายผู้หญิงอีกเพียบเลยวางอยู่ตรงหิ้งพระค่ะ
แสดงว่าทำพิธีให้กับผู้หญิงหลายคนแล้วหรือเปล่า
ผู้หญิงหลายคนจะตกเป็นเหยื่อแบบนางเสาเอไหมเจอแบบนี้ไหม
ทีนี้พอตำรวจสพสามพรานที่มาที่เกิดเหตุด้วยเนี่ยนะคะก็มีการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พาพระนัทพลไปให้เจ้าคณะอำเภอสามพรานศึกเลยค่ะ
ณตอนนี้เป็นนายณัฐพลเฉยๆแล้วนะคะแล้วก็ต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีโดนแน่ๆข้อหากระทำอนาจารผู้อื่นนะคะ

ก็ต้องระวังกันไว้นะคุณผู้ชมฮะ